สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ เออเข้าไปเอา ครับ ให้เยอะ

จ็บคอมาก เป็นไร จ๊ะ โอ้ ตายเจ็บคอตลอดทั้งวัน วันศุกร์แล้ว นะฮะ ทำไม

วันศุกร์แล้วทำไมฉันประคองเวลาให้
ลายเป็นฉันผิดอีกเออ เอามาเรื่องแรกนะครับ

ซิ่งเก๋งใส่ฝูงชนเลย
หนุ่มวัย ยี่สิบหก นะฮะชาวนิวยอร์กก่อเหตุระทึกคุณผู้ชมครับ
ขับเก๋งนะฮะพุ่งขึ้นทางเท้าย่านไทม์สแควร์
แหล่งช้อปปิ้งชื่อดังนะฮะของนิวยอร์กนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยเขาเชื่อกันว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายแต่อย่างใดนะครับ

สำนักข่าวต่างประเทศนะฮะได้มีการรายงานนะครับว่า
เกิดเหตุระทึกนะฮะที่มหานครนิวยอร์กในสหรัฐอเมริกานะครับ
เมื่อรถยนต์สีแดงคันหนึ่งเนี่ยพุ่งชนผู้คนเนี่ยนะฮะบนทางเดินริมถนน
ที่บริเวณจตุรัสไทม์สแควร์นะครับ

แหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะฮะเมื่อช่วงเที่ยงวันพฤหัสของวันที่สิบแปดนะครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยในหนึ่งคน
บาดเจ็บเนี่ยอีกสิบเก้าคนนะครับ

และพยานผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะครับก็เปิดเผยนะครับคุณผู้ชมครับ
บอกว่าคนขับรถคันดังกล่าวฝ่าฝืนกฎจราจร
แล้วก็พุ่งเข้าชนฝูงชนนะครับบนทางเดินริมถนนเหมือนเป็นการจงใจ
ก่อนที่รถเนี่ยจะพุ่งชนเสาไฟฟ้านะครับแล้วก็จอดสงบนิ่งในสภาพ
ล้อเนี่ยชี้เข้าไปบนฟ้านะฮะแล้วก็มีเปลวไฟรวมถึงควันไฟเนี่ย
พวยพุ่งออกมาจากหน้ากระโปรงรถด้วยนะครับ
ระหว่างถนนสายที่ สี่สิบห้า และถนนสายบรอดเวย์นะฮะ
ท่ามกลางความแตกตื่นตกใจของฝูงชนที่วิ่งหนีเอาตัวรอดกัน
นะครับก็เรียกว่าน่ากลัวจริง
กระจัดกระจายเกลื่อนบริเวณที่เกิดเหตุ
รวมถึงนะฮะมีผู้บาดเจ็บอย่างน้อยเจ็ดคน
ถูกลำเลียงใส่เปรย์ขึ้นรถพยาบาลไป
เขาบอกคนขับเนี่ยนะฮะเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
เป็นชายวัย ยี่สิบหก ปี จากย่านบรองซ์

นะครับบอกว่าอยู่ในสภาพที่มึนเมามาก
ตำรวจเนี่ยนะครับก็ไม่ระบุชื่อ
ว่าคนคนนี้เคยมีประวัติขับรถขณะมืนเมาสุราด้วย
จึงเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเป็นเหตุการณ์ก่อการร้าย
ตกใจมันเป็นการก่อเพราะว่ามีการก่อการร้ายหลายครั้ง

วัน วันที่ เก้า เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันหนึ่ง
ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นกลุ่มอากอฮิดะ
ได้มีการขโมยรถเครื่องบิน

สอง ลำเลย World Trade World Trade นะย่านไทม์สแควร์เนี่ยสองตึกถล่มมาหมดเลย

เห็นแล้วเหมือนหนัง แล้วมันเหมือนเป็นการสัญลักษณ์
ถ้าสมมุติไทม์สแควร์ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์

เขาก็เลยคิดว่าครั้งนี้มันเป็นการก่อการร้ายหรือเปล่า

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเหตุการณ์แบบเดียวกัน

ตรงนั้นอยู่แถวอะไรนะสะพาน

และยิ่งช่วงนี้สถานการณ์โลกค่อนข้างจะตึงเครียด
เกี่ยวกับการประกาศว่าการทดลองขีปนาวุฒิว่า

ขีปนาวุธเขาไปไกลกว่าที่
คุณเนี่ยน่าไปเกาหลีเหนือ

เรื่องที่จะทำให้คุณไอ้ม้าอารมณ์ดีและมีความสุข
นี่ไงลูกสาวของดิฉันเห็นไหมล่ะ ลูกสาวสวยสวย สวย ดูเอาสิ
เมื่อวันที่สิบเจ็ดนะเวลาสิบแปดนาฬิกา
ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าตามเวลาท้องถิ่นของประเทศฝรั่งเศส
เมื่อเวลาประมาณห้าทุ่มนะฮะซึ่งก็วันที่สิบแปดของประเทศไทยแหละนะ
คุณแม่ลูกแฝดนะชมพู่อารยานะฮาเกตนะซุปเปอร์สตาร์นะเมืองไทยนะใส่ชุดผ้าไหม
รูปนะฮะรัดให้เห็นหน้าท้องก็คือท้อง
เป็นรูปแฝดชัดเจนมากแล้วก็มีเสื้อคลุมเป็นขนนกเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็เครื่องประดับของโชปาดซึ่งใส่เพชรหนัก
รวมทั้งหมดห้าสิบสองกะหลัด
คิดเป็นเงินประมาณกี่ล้านกี่สิบล้านบาท
อันนี้วันแรกปังแล้วนะไปดูวันที่สองอ่าวันที่สองนี่นะหรูหราดูเปรี้ยงปร้างมากๆกว่าเดิมเลยทีเดียวนะคะ
ดูด้านบนนี่ไม่รู้เลยนะว่าเป็นคนท้อง
นางผอมหน้าเนื้อเล็กไม่มีอะไรที่ใหญ่ขึ้นมาเลยนะ
ก็เรียกได้ว่าเป็น total look นะสุดปังที่เห็นแวบแรกนี่ต้องบอกว่าหรูหราหรูหรามากๆเลยทีเดียวค่ะ

ผมไม่กลัวผมกลัวรู้ไหมเนี่ยเดินเดินแล้วไปสะ
ดุดล้ม จริง ใช่

เข้าใจคำนี้ไหม
เธออะไรล่ะ โอ้ยเราไปเป็นผัวเขาสิ
ผัวเขายังไปเลยผัวเขาต้องตายไปด้วย
นี่ดูสิว่าชุดเขาสามารถคัตติ้งเสื้อผ้านี่มันทำให้คนดูไม่รู้จริง
แต่จริงเนี่ยนางอยากให้ดูรู้ วันแรกนางถึงได้ใส่สีขาว

ก็เรียกว่าสร้างความประทับใจให้กับชาวประชาชน

ขอรายงานสถานการณ์น้ำท่วมกันสักนิดนึงนะฮะ
อย่างที่เราดูกันมาเมื่อวานนี้เราก็บอกแล้วว่า
ก่อนเข้ารายการฉันต้องไหว้เธอแล้ว คุณไม่เอาไหมดอกดอกไม้ทุกทีคุณเอาไหมเอาดอกบัวได้ไหมผมจะผมจะได้มัดตราสัง อ้าวเหรอ เอาอย่างนี้เราขอรายงานสถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะน่ากลัวขึ้นมาพอ
มควร ท่านผู้ชม ใส่หมวกอะไร ใบบัวปิดใบบัวปิดไม่มิดนะ ใบบัวปิดไม่มิด ทำไมคุณเอาใบบัวปิด ช่วงนี้มาฝนตกไงคะ เราต้องทำตัวเหมือนบัวพ้นน้ำค่ะ หล่อนจะเอาใบบัวมาปิด บัวพ้นน้ำแหละ บัวมีสีเหล่าคุณแม่มักไม่มดค่ะ ช้างตายทั้งตัวเนี่ยใบบัวปิด เอาอย่างนี้ สถานการณ์น้ำไม่ธรรมดาแล้ว เอายังไง เออโอ้โห
ของวันนี้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่จนถึงรุ่งเช้าฮะทำให้น้ำป่าจากดอยสุเทพเนี่ยได้ไหลลงมาสมทบกับน้ำฝนที่ท่วมขังตามถนนต่างๆ ส่งผลให้เกิดน้ำท่วม

เลยีน่าเชอรีวิทยาลัย โรงเรียนดารุณนิมิตรนะฮะโรงเรียน
วิทย์ธรรมรงเชียงใหม่และโรงเรียนศรีปิงเมืองประกาศหยุดเรียนการสอนจำนวนหนึ่งวันวันนี้ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อม ด้วย หัวหน้าสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแล้วก็หน่วยงานที่เกิดเกี่ยวข้องเนี่ยฮะช่วยเหลือแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเร่งระบายน้ำเพราะ ฉะนั้นคุณดูว่าเขาจะเร่งระบาอืมอืม แต่ จะเรียนยัง ไงล่ะเนี่ยอืม อืม ยน้ำได้ทันหรือเปล่า โดยเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาสถานการณ์น้ำ
รวดเร็วขนาดที่อำเภอด่านซ้ายระดับน้ำสูง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะฮะโรงเรียนในเขตเทศบาล สิบสี่ แห่งของอำเภออำเภอเมืองเลยเนี่ย
ปิดการเรียนการสอนอย่างไม่มีกำหนดนะพี่

ได้นำเจ้าหน้าที่รวมทั้งทหารเข้าช่วยเหลือชาวบ้าน
อย่างเป็นการด่วนพร้อมนำกระสอบทรายมาแจกจ่าย
เผยสำหรับน้ำท่วมครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่
สามซึ่ง วันนี้จังหวัดเลยนะ
รุนแรงสุดในรอบหนึ่งร้อยปี
แต่เขายังระบายลงโขงทันพี่

สถานการณ์ลดน้ำก็ยังจะรวดเร็ว

วันนี้เลยสถานการณ์รุนแรงมากที่สุด
ในรอบหนึ่งร้อยปี
คิดดูขนาดเขามีโขงอยู่ข้างนะ
แต่ตัดป่าไม้ไง

ช่วงหน้าช่วงหน้าหนุ่มฉลาด
โกงเนอะ เอากลิ่นทุเรียนกลบกลิ่นยาบ้า เหรอ โอ้โห

เขาก็ไม่คิดว่ามันจะได้กลิ่นยาเสพติดไง
หมาจะกินไหมทุเรียน ไม่รู้
โอเคโอเคเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา

เกษตรกรชาวสวนทุเรียนนะ
วันนี้ทุเรียนออกลูกเล็กนะแองจี้

แล้วก็เห็นพัฒนาการผ่านเฟซบุ๊คว่าเท่าไหร่
แล้วก็มีคนจองเลยนะว่าลูกนี้ของใครของใคร
ไม่ใช่คุณเดินไปทุเรียนพันธุ์ดีคุณจะได้กินเมื่อไหร่ง่าย

ไปแถวแบบพวกลินลับแลอะไรอย่างนี้ที่อุตรดิษฐ์อะ

ของผู้ว่าของคุณหญิงนั่นของคุณหญิงนี่จองหมดเลย
ประเทศจีนนี่คือมาทุเรียนเนี่ยมีเท่าไหร่หมด

แต่ในขณะเดียวขนาดที่ทุเรียนแพงอยู่เนี่ย

พระสมุทรเจดีเนี่ยไอเดียดีแต่ผิดทางไปหน่อย
วางทุเรียนที่แกะไว้แล้วเนี่ยนะฮะไว้รอบบ้าน
เพื่ออะไรพี่รู้ไหม กำลังจะบอกไม่คิดตัวเองแม่คุณนี่ ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ

ขอป่าเปิดภาพก่อนออกเบรกสักนิด

พบกับการเอาทุเรียนไปกบกินยาบ้าแม่ผมไม่รู้แม่
คุณนี่คุณนี่มันเลอค่าจริงมันเป็นที่มาของคำว่า
ลาสติกใสขนาดเล็กนะฮะสำหรับบรรจุยาบ้าเพื่อแบ่งขายจำนวนห้าสิบใบถุงพลาสติกบรรจุยาบ้าเนี่ยสีน้ำเงินสองใบสีดำจำนวนหนึ่งใบ

แล้วก็ที่สำคัญตำรวจก็เอ๊ะอะไร
พบทุเรียนที่ปอกแล้วเนี่ย

วางอยู่รอบมุมห้องเป็นจำนวนมากเลยคุณ

เพื่อจะรู้สึกว่าถ้ากินยาบ้าเนี่ย

ทุเรียนมันเป็นผลไม้ที่กลิ่นแรง

มัน คิดอย่างนั้นได้ยังไงวะนะ
เขาก็คิดไงคือผู้ต้องหาให้การว่าตนเนี่ย
ประกันตัวออกมาจากศาลจังหวัดสมุทรประการ

เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปหางานอะไรทำ
จึงติดต่อขอเครดิตยาบ้าจากนายหน่อง
ไม่ทราบชื่อจริงนามสกุลจริงจำนวนห้าร้อยเมตร

ให้กับกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็คนในชุมชน
ส่วนทุเรียนที่ปอกวางไว้ทั่วทุกมุมห้องเนี่ย

ดับกลิ่นยาบ้าไม่ให้ฟุ้งกระจายไปทั่วบ้าน

เอากลิ่นทุเรียนเนี่ยมากรบซะ

สามารถดับกลิ่นยาบ้าได้ดีที่สุด
จึงลองทำดูแล้วก็เคยทำได้ผลมาแล้ว

ก่อนจะถูกตำรวจโคโคชาแนลไง
รวบตึงพร้อมของกลาง
ก่อนหน้านี้ห้าหกครั้งทำสำเร็จมาแล้วด้วยนะ

นะโอเคมาอีกเรื่องหนึ่งมาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ

ตอนนี้ครูไปขอโทษผู้ปกครองเด็กเรียบร้อยแล้ว
ครูผู้ช่วยฝ่ายปกครองนะฮะที่กล้อนผมเด็กนักเรียนนะฮะ
ก่อนโพสต์ภาพลงเฟซบุ๊กถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วนะครับ
ขณะที่ผู้แทนโรงเรียนนะครับได้มีการยืนยันนะครับว่า
ไม่มีกฎการทำโทษด้วยการกล้อนผม
แต่ยังโอ้โหโถลูกไปก้อนเขาขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ส่วนเจ้าตัวยุติดราม่าก็ดอดเข้าไปขอโทษผู้ปกครองเด็กเรียบร้อยแล้ว
จากกรณีนะฮะครูผู้ช่วยฝ่ายปกครองนะครับโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ได้โพสต์ภาพการทำโทษเด็กนักเรียนชาย
ที่ไม่ได้ตัดผมนะครับด้วยการกล้อนผม
แล้วก็โพสต์ภาพดังกล่าวลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
จนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับ

บอกว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนกรณีดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะครับ

ได้ขอลาหยุดราชการ

โรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับกล่าวกับผู้สื่อข่าวนะครับ

ซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยนะครับ

ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรียบร้อย

ไม่มีกฎการทำโทษด้วยการกล้อนผมนะครับ
ส่วนทางครูผู้ช่วยฝ่ายปกครองคนดังกล่าว
ได้เข้าไปขอโทษผู้ปกครองของเด็กเรียบร้อยแล้ว
ก็โรงเรียนจะระมัดระวังไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น

คืออันนี้เด็กไม่ยอมตัดผมมาเขาเลยจับกล้อนเลย

แบบแค่ตรงนี้นิดเดียว ไม่อู
เราต้องถ่ายอยู่แล้ว เมื่อก่อนผมเคยไว้ผมผิดระเบียบผมยาวเขาก็ตัดไงตัดอย่างเงี้ยตัดให้มันแหว่ง
ตัดให้แหว่งเพื่อที่จะไปนั่นแต่ไอ้กล้อนอย่างนี้ไม่เคยเจอ
แต่ทุกวันนี้กฎของกระทรวงศึกษาธิการรู้สึกไม่ต้องตัดผมทรงนักเรียนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ

แล้วแต่โรงเรียนใช่ไหมแต่กระทรวงศึกษาธิการเขาเคยออกมาพูดแล้วว่า

ได้เว้นแต่คุณไปเรียนรอดอร์

กลับมากับข่าวใส่ไข่ยาย่าหญิง
กับตุลนะฮะซึ่งก็เริ่มเปิดนะฮะ
ตัวให้หวานชัดเจนขึ้นมาแล้ว
สำหรับคู่นี้นะคะนักแสดงยายาหญิงกับนักธุรกิจตุล
ตุลก็คือตุลยเทพ

ตุลเขาได้มีการโพสต์นะความหวานซึ้ง
เนื่องในวันเกิดปีที่ สามสิบสาม ของสาวหญิง

ต่อนะเขาเขียนอย่างนี้

Thing that happened to my life นะฮะ The life.

ที่เกิดขึ้นในชีวิตเขา มีไม้นางพญา

มันเกิดในสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของผม
เป็นแสงสว่างในชั่วโมงที่มืดหม่นที่สุดของผม

นี่ยายาหญิงเขาก็ตอบกลับไปเหมือนกันนะจ๊ะ

เคยแบบว่ารักคุณเราก็จะรักคุณตลอดไป

โอ้หวานมากโอ้ my god

เธอคือสุดที่แบบว่านางฟ้าในดวงใจของเธอ ผมมีคน

เจอวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราไปไลฟ์วันเกิดเมย์เฟื่องอารมณ์กันไหมเธอ สายแข็ง
เธอไม่ไปสรุปฉันก็ไม่ต้องไปใช่ไหม

อยากให้อ่านข่าวเจมส์จิคนหน้าสวยสวยผู้ชายเลยหน้าสวยมากเลย

เสาร์อาทิตย์พักผ่อนกันให้พร้อมกับสายฝนนะฮะ

เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งโป๊ะแตก
ทุ่มตรง มาสิ จะเหลือ คืนนี้คุณมาใช่ไหม โอ้โหมาสดๆเลยนะ ดีมากดีมาก

คุณนี่ทำการแสดงเก่งมาก

เป็นตุ๊กตาทองทั้งสามสี่ตัว
ลาดีกว่า สวัสดีครับ